นักข่าวตาดีก่อนนะ จริงๆปิดมานานมาก แต่ก็ ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดแต่ใช่
ก็ตามตามที่ข่าวเขียน

ใช่ ก็คือเขาเป็นเจ้าของแหวนเพชร ถูกต้อง ถูก ต้องถูกต้อง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว วงนี้ วงนี้วงไหนคะ
ผมแล้วกัน ให้ให้มันผ่านเฉยๆนี่เหรอเออ ให้ผ่าน ไม่เอาไม่เอา
ขึ้นอย่างเงี้ย อะจริงๆความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ จริงก็คบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ

แบบค่อนข้างปิดมาโดยตลอดเขาไม่ต้องไม่เล่นโซเชียล อยู่เงียบ
ปิดมากปิดมากครั้งนี้ก็ไม่ได้เปิดนะคะตาดีก่อนแต่ก็คิดในใจว่าจะจะ
ก็คุยกันอยู่แล้วว่า จะเปิดทีเดียวตอนแบบเห็นรูปงานมันก็มันก็ไม่ใช่อะเนาะ
ก็อะไหนๆพี่ๆก็เห็นแล้วก็ก็อย่างที่บอกเออไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดก็พูดพูดความจริง
อย่างเขาน่ารักกับเรายังไงเราแบบว่า โอ้
แต่เขาน่ารักมากจริงใจดี แล้วก็ให้คำปรึกษาเราตลอดเป็นคนทำงานเก่ง
เออแล้วแบบเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ความรักครั้งนี้ต้องคิดเยอะมากขึ้นไหมพี่ปูหรือว่าเขาทำให้แบบเราสบายใจจริงๆ เออคนนี้แต่คนนี้ไม่ห่วง

เป็นคนรักครอบครัวเป็นคนพูดความจริง
ขนาดอยู่กันคนละประเทศไม่เคยต้องห่วงหลับสบายหลับสนิท

แสดงว่าผ่านช่วงการขอแต่งงาน โมเมนต์

เราอึ้งไปเลยไหมคะ ก็

เพชรมาสักพักหนึ่งแล้ว
น้องยุ่นไปแล้ว นะครับ น้องนิชาแล้วก็พี่สุขวัญไปแล้

แล้วแม่ก็บอกว่าเออมีคนคนหนึ่ง เขาดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ไปเจอที่ไหนอะโบ อะ

อันเนี้ยขอไม่บอก
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องไว้เล่าต่อไงเธอเล่าหมดฉันก็ไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ย
รู้จักมานานมากรู้จักเป็นเพื่อนก่อน เป็นเพื่อนเพิร์ดเป็นคนคุย
เสร็จคุยมาตลอด
เหมือนเป็นคนที่คนที่คุยกับเรามาตลอดเลยอะ
แล้วนี่แหละคนที่รู้จักเรามากที่สุด
ก็เป็นคนที่เราจบด้วย แล้วมันจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว จ

พ่อปู เข้าโรงพยาบาล

เขาก็เลยชนะใจเลยเหรอ?
ทุกอย่างถ้าเรื่องครอบครัวเรื่องปูเรื่องงาน
เขาจะเอาเราเป็นที่หนึ่ง

เออแล้วเขาขอเธอแต่งงานยังไงหรอ อันนี้บอกแต่แต่เนี้ยเขาให้ตอบ

ต๊อปต๊อปเป็นคนช่วย เขาคุกเข่าไหม แน่นอนอุ้ย
คุกไม่ say yes นะคะ ไม่ใช่นะ โอ้ใช่สิ อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่เล่าอันนั้นก็ต้องเก็บไว้ก่อน สิอ๋อ
ทีละทีละเรื่องมันพอยิ่งเขายิ่งเขาไม่เล่น
พอรักมันเริ่มแบบเพื่อน มันต่างกับรักที่แบบ
ฮึกเหิมแบบวู่วามแบบ
ขี้หึงร้อนแรง
เป็นความรักที่เข้าใจกันมาโดยตลอดดีกว่า
ความหล่อความแซ่บ ก็ตามรูปอะเนาะ ของดี

ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน

แบบเราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอเลยจริง ๆ พอมาก่อนนะ ต้องขอความรักไปขอทุกจังหวัดจริง ๆ
แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ พอเปลี่ยนขอเป็นงาน โผล่มาเฉยเลยงง
รอบรอบนี้ได้รับก่อนงานจะจะจะกระทบกับงาน โอเคถ้าถ้าหลัง
ถ้าหลังข่าวดีแล้วได้เวลางานแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอร้อง
ว่าแต่งก่อนได้ไม่เป็นไร ได้ไม่ติดไม่ติดค่ะ

ว่าพวกพี่เก่งพวกพี่เก่งอยู่แล้วล่ะแล้วเพื่อนหนูในวงการก็เยอะ

กำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอก

อุ๊ยรู้ว่า แอล เอ ด้วยแล้วเพื่อนบ่นในกลุ่ม
เธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลย

จัดที่นี่เลยไม่จัดที่นี่เลยจัดจัดที่นู่นอย่างเดียวเลย

อันนี้แต่งงานไปคือก็งานในวงการบันเทิงก็ยังทำอยู่ใช่ไหมหรือว่า

แต่งงานก็อยากมีน้องเลย เราอะ

ยังค่ะยัง ยัง มีตัวโตแล้ว

อิงกับความรักมากมาทั้งตลอด
แล้วเราสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมา
ค่อนข้างตัดใจจริง ๆ ว่าแบบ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

Happy จริง เออ แล้วเขาเขากับงาน scope งานของเราเขาเข้าใจทุกอย่าง โหยิ่งแบบ
แล้วปล่อยให้ปูทำงานไม่ไม่เคย
ปูจะไปถ่ายหนังปูจะไปแฟชั่นวีค
ปูจะบินไปนู่นบินไปนี่บินไปคาน

สนุนอะ อืม โอรู้สึกไงบ้างแบบในที่สุดก็ใครก็มีวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงๆป้าเกรงมากที่สุดคือเกรงแถลงข่าวเนี่ยแหละ
จริงแต่ก็รู้สึกว่าไม่เคยโกหกพี่ก็

ในเมื่อรู้แล้วก็พูดกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ปิดมาต้องนานจริง
เอาตามที่เห็นแล้วกัน ตามที่เห็น เออ

ใช่ใช่ตามที่เห็นแน่น
โยนก็น่าจะหลุดนะ กลับมารอบนี้ต้องแก้บนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ไม่
ยังไม่แก้แต่แต่ล่าสุดต๊อปก็บน
มาเจ็ดที่นะ กลับมาคงแบบลำลือ
ได้สามก็กลับมาทำงานสวยๆ
เจอเพื่อนๆในวงการบันเทิง

เจอในแก๊งวันที่เจ็ดเนี่ย
แล้วเขาก็จะเจอคนนี้ครั้งแรก
เหมือนเดิมมาอีเวนต์ออกรายการ

แล้วก็บินกลับ อืมเหมือนเดิม แล้วงานที่นู่นเป็นไงบ้าง
ที่นู่นก็มีแต่ช่วงนี้มี strike อยู่

ก็มันเป็นเรื่องสำคัญก็

แต่งที่ไทยอะมีโอกาสไหมว่าจะแบบ จะได้เห็นอะ ไม่เลยเหรอ ไม่มี

แต่ปูก็ตัดสินใจแล้วว่า

เดี๋ยวรอดู โอ้ เดี๋ยวรอดู
ยังไงก็ต้องส่งภาพให้พี่ๆดูอยู่แล้ว

ยังไงคุณต๊อปเขาทำการบ้านอยู่แล้ว
งานบ่ายงานเช้างานเย็น

ปาโท เอาปากมาทางนี้
แปดเก้านะจ๊ะ